เมื่อวานก็เล่นเต็มที่นะครับก่อนจะแพ้ทีมแชมป์จากญี่ปุ่นไปครับ
สำหรับผลการแข่งขันนะครับเราแพ้ไปครับแพ้โตดาโกเซแชมป์ลีกของญี่ปุ่นนะครับ
ศูนย์ต่อสาม เซต สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับ
ของเขาก็มีดาวดังทีมชาติญี่ปุ่นเช่นเดียวของเราก็ใช้นักตบทีมชาติไทยนะครับ
เป็นหลากหลายต่อหลายคนทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุดยูยี่สิบสามนะครับ

ก็พอได้ครับรายละเอียดในแต่ละเซตนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายช่วงท้ายก็ต้องยอมรับว่าลูกเก่าการบล็อกเขาดีนะครับ
โปรแกรมอีกสองนัดในรอบแรกกลุ่มดีครับ
ถ่ายละสดทางเว็บไซต์ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์นะครับ
ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
เกมแข่งขันเวลาบ่ายสามเข้าสัญญาณก่อนสิบห้านาที
ในเวลาเที่ยงคืนครึ่งของทุกวันติดตามกันได้นะครับ